คดีในเอ็มกับภรรยาสี่คนลูกสิบแล้วก็มีข่าวว่าลูกตายเนี่ยห้าคน
คนล่าสุดที่เป็นข่าวเลยเนี่ยก็คือกรณีที่มีการเอาไปฝังไว้ที่กำแพงเพชร
หลังจากนั้นสืบไปสืบมาคุณผู้ชมครับปรากฏว่าโอ้โหเจอข้อมูลน่าตกใจนะฮะ
อีกสี่คนเนี่ยนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยล่าสุดสักประมาณบ่ายสองกว่าๆที่ผ่านมา
ตำรวจคุมตัวนางจุ๋มซึ่งเป็นภรรยาคนที่สี่
คนนี้ที่เป็นแม่ของน้องโมเดลที่มีการฆ่าที่กรุงเทพแล้วก็ไปฝังเอาไว้ที่กำแพงเพชรนะครับ
ขณะเดียวกันก็มีการรับตัวนายเอ็มชื่อจริงชื่อว่าส่องศักดิ์
ต่อจากนี้เรียกว่านายเอ็มแล้วกันเข้าใจง่าย
ซึ่งเป็นพ่อของน้องโมเดลแล้วก็เป็นผู้ต้องหาที่ฆ่าลูกเช่นเดียวกันเนี่ยนะครับ
ไปฝากขังที่ศาลอาญาเพราะว่าก่อนหน้านี้มีการนำตัวไปตรวจอาการทางจิตเวช
ว่ามีอาการผิดปกติไหมเป็นโรคจิตไหมว่าอย่างนั้นเถอะนะครับถึงก่อเหตุขึ้น
แบบนี้เนี่ยนักข่าวพยายามจะสอบถามครับในข่าวบอกว่านายเอ็มเนี่ยไม่ได้พูดอะไรเลยนะ
พยายามไม่ตอบบอกว่าไม่ได้บังคับถามว่าบังคับเมียทำหรือเปล่าบอกไม่ได้บังคับ
แต่ถามว่าทำหรือเปล่าฆ่าลูกหรือเปล่าตกลงใครฆ่าก็ไม่ได้บอกว่าใครฆ่า
บอกผมไม่ได้ทำผมไม่ได้ทำนะผมไม่ได้ทำทั้งหมดครับนี่นะฮะอันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่ง
ฝากขังทั้งสองคนนะ ผัวเมียคู่นี้นะครับ ค่ะ แต่ว่าคดีนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการสืบค้น อืม
จากคดีที่มีเด็กศูนย์หายไปพบศพเด็กนะคะว่ามีความเกี่ยวพันกับนายเอ็มหรือเปล่า
เพราะว่าลูกในเอ็มเองเนี่ยก็ถ้านับรวมแล้วเสียชีวิตไปทั้งหมดถึงห้าคนด้วยกัน
วันนี้เนี่ยนะคะตอนบ่ายโมงครึ่งเนี่ยเขาก็ไปเอารถแบ็คโฮลเนี่ยไปขุดหน้าดิน
ที่ริมถนนผนโยธินหลักกิโลเมตรที่ ยี่สิบห้า นะคะ ตรงจุดนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อยู่ที่สายไหม ตรงนี้เป็นจุดที่นางสาวเจษดานะคะภรรยาในส่องศักดิ์
เป็นคนเอาศพทารกมาทิ้งไว้สองศพริมศาลพระภูมิตามคำให้การ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็พบชิ้นส่วนคล้ายกระดูกมนุษย์นะคะสองชิ้นด้วยกัน
ก็เก็บรวบรวมไปเป็นพยานหลักฐานทางคดีนะคะเนี่ยค่ะการขุดหาชิ้นส่วนเพิ่ม
เขาก็จะใช้รถแบ็คโฮเล็กขุดดินขึ้นมาก่อนแล้วก็เอาจอบเกลี่ยหน้าดินหาชิ้นส่วนศพ
ซึ่งสันนิษฐานว่าคือส่วนใหญ่เนี่ยก็น่าจะย่อยสลายไปแล้ว ก็จะได้หลักฐานเพิ่มเติมบางส่วนนะคะ
เพื่อไปรวมกับชิ้นส่วนที่ขุดพบเมื่อวานนี้อันนี้คือภาพเมื่อตอนบ่ายโมงครึ่งนะคะที่ผ่านมา
ครับก็คือก่อนเข้ารายการเราไม่นานนะฮะเจษดานี่คือที่ชื่อเล่นชื่อเจนใช่ไหม
คนนี้เป็นภรรยาคนที่สองที่บอกว่ามีลูกที่เกิดกับเขาในห้าคนแล้วก็เสียชีวิตไปสี่ ใช่ค่ะ
ครับอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งคุณผู้ชมครับ คือถ้าย้อนไปดูตั้งแต่ช่วงเช้าเนี่ย
ตำรวจนั้นก็ลุยค้นนะครับตามห้องเช่าที่ทางนายเอ็มเนี่ย
แล้วก็ทางภรรยาคนที่สองเนี่ยนะครับที่ชื่อว่าเจนชื่อเจษดาเนี่ย อืม ค่ะ
เคยพักอยู่ก็อยู่ในพื้นที่เขตบางเขนนะฮะแถวพหลโยธินซอยหกสิบเก้านะครับ
ไล่ไทม์ไลน์ให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างตำรวจสนบางเขนนะครับ
เขาบอกว่าพักที่นี่ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ ปีนี้เนี่ยสิบปีแล้วนะ
แต่ อย่างไรก็ดีเนี่ยอยากจะมาเก็บหลักฐานบางอย่างครับ
เจ้าของปัจจุบันคือเจ้าของคนใหม่นั้นมาซื้อไว้ตั้งแต่ปีห้าเก้าครับ
ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้จะมีหลักฐานอะไรหลงเหลืออยู่บ้างไหมนะครับ
นอกจากนี้คุณผู้ชมครับทีมข่าว สอบถามประชาชนที่อยู่ภายในซอยพหลโยธินซอยหกสิบ
บางเขนกรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับซึ่งอยู่ใกล้กับหอพักที่ ผู้ต้องหานั้นเคยมาเช่าอาศัย
แต่เธอจำไม่ได้ว่าเป็นปีไหนจำได้แค่ว่าโอเคเป็นช่วงหลังน้ำท่วมใหญ่ปีห้าสี่
ตอนนั้นเนี่ยเท่าที่เธอทราบเห็นเพียงแค่ภรรยาของนายเอ็ม มีลูกสามคนสองคนเนี่ยเดินได้แล้ว
ส่วนนายเอ็มเนี่ยปกติแล้วพฤติกรรมคือไม่สูงสิงกับใครเลยฮะทำงานเสร็จปุ๊บเดินขึ้นห้องทันทีไม่มีการพูดคุยกับใครที่อยู่ในพื้นที่เลยนะครับ
อันนี้เป็นข้อมูลล่าสุดนะที่ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปแล้วก็เป็นจุดที่ทางตำรวจนั้นลงพื้นที่ไปตรวจค้นด้วยนะฮะ
คือลักษณะเหมือนเขาก็ย้ายที่อยู่ไปเรื่อยๆนะคุณกาย อย่างอันนี้เป็นพหลโยธิน หกสิบเก้า ใช่ไหมคะ เป็นอพาร์ตเมนต์ อีกจุดหนึ่งที่วันนี้ตำรวจไปตรวจค้นเนี่ยนะคะ ก็คือที่ซอยพหลโยธิน
ก็ไปกันทั้งทีมนะคะทั้งสืบสวนทั้งพิสูจน์หลักฐาน
ไปเก็บห้องหลักฐานที่ห้องเช่าของนายเอ็มกับนางสาวเจนนี่แหละ

ซึ่งจุดนี้มีรายงานว่ามีการเสียชีวิตของลูกชายที่นี่
เจ้าของหอพักนะคะก็พาเจ้าหน้าที่ขึ้นไปชั้นสอง
ซึ่งคาดว่าชั้นสองห้องนี้ก็เป็นห้องพักของสามีภรรยาคู่นี้
โดยผู้กำกับสถานีตำรวจนครบาลบางเขนได้เปิดเผยนะคะบอกว่า
ในเอ็มเนี่ยเคยเช่าหอพักอาศัยอยู่ที่นี่เนี่ยช่วงปี ห้าเก้า ถึงปี หกหนึ่ง
ก็อยู่นานพอสมควรเลยนะ
แล้วเขาตรวจสอบเบื้องต้นพบว่ามีการเสียชีวิตของเด็ก
หอพักแห่งนี้เพียงสองคนแต่ยังระบุไม่ได้นะคะ

เขาก็ไปถามคนเช่าห้องข้างว่าเคยเห็นหรือได้ยิน
สิ่งผิดปกติอะไรหรือเปล่าตอนที่สองสามีภรรยามาพักอยู่
แล้วก็ย้อนลำดับเหตุการณ์ไปในช่วงที่เขาพักอยู่ที่เนี่ย

เดี๋ยวก็จะต้องให้ผู้บังคับบัญชาเป็นผู้แถลงข่าวเดี๋ยว
คงจะได้รายละเอียดเพิ่มเติมจากการตรวจค้นตรงจุดนี้นะคะ

ขณะที่เพื่อนบ้านรายหนึ่งเนี่ยบอกว่าครอบครัวนี้มาเช่าพักก่อนโควิด สิบเก้า
แล้วเขาก็เคยคุยกับนายเอ็มเวลาเจอกันแต่ก็ทักทายอะไรกันปกติอะค่ะ
นายเอ็มเนี่ยเป็นคนพูดจาดีไม่ฉุนเฉียว
ส่วนภรรยานางสาวเจนเป็นคนเงียบไม่สูงสิงกับใคร
แล้วก็เวลาเจอคนก็มักจะหลบตาค่ะไม่สบตานะคะ
แต่ลูกเนี่ยเขาบอกเขาเคยเห็นแต่เด็กผู้หญิงก็คือน้องวิ
จะไปไหนมาไหนกับแม่แต่ลูกชายสี่คนเขาไม่เคยเห็น
เพื่อนบ้านยังบอกอีกว่ามีอยู่ครั้งหนึ่ง
เห็นเด็กผู้หญิงมีผ้าพันแผลอยู่ที่แขน
ก็ถามพ่อเด็กว่าเด็กไปโดนอะไรมา
พ่อเด็กก็บอกว่าลูกต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแล้วโดนน้ำร้อนลวก
แต่แผลอื่นเนี่ยคือเขาก็เคยเห็นแผลเดียว

เพราะว่าส่วนใหญ่เด็กก็จะแต่งตัวมิดชิดนะคะ
นี่คือข้อมูลที่เพื่อนบ้านได้สะท้อนให้กับทีมงานได้ฟัง
แล้วก็เขาบอกว่าครอบครัวนี้ก็ย้ายออกไปช่วงโควิด
แล้วมาทราบข่าวอีกครั้งก็คือในเอ็มเนี่ย
ก็เป็นผู้ต้องหาฆ่าลูก
ก็ตกใจมากไม่คิดว่าจะมีพฤติกรรมแบบนี้
เพราะว่าก็เคยคุยเคยอะไรกันแล้วก็อยู่หอพักห้องข้างกัน
ค่ะ เคยเห็นเด็กไหมทั้งทั้งทั้งสี่คนห้าคน
ไม่เคยค่ะเคยเห็นแต่เด็กผู้หญิง
เด็กผู้หญิงเขาก็เดินกับแม่เขาทุกวัน
ส่วนใหญ่ลูกสาวเขาจะแต่งตัวมิดชิดอยู่

ใส่คุมขาเสื้อผ้าคุมขาหมดเลย

เด็กเคยมาอยู่ครั้งหนึ่งเขาหิวข้าว

ก่อนโควิดอย่างนี้เราเคยเห็นตัวคนที่เป็นแม่
เขาอุ้มท้องหรืออะไรยังไงเดินลงมาบ้างไหม
มีค่ะเขาอยู่นี่เขาไม่มีอุ้มท้องนะ

ค่ะเขาเดินใส่เสื้อคอปก
ส่วนใหญ่แล้วจะใส่เสื้อคอโปกกางเกงขายาว
แม่เขาอะค่ะแต่แม่เขา ไม่ค่อยคุยกับใครอยู่แล้ว

เวลาเขามาจากข้างนอกเขาก็เดินฝั่งนู้นเขาเข้าห้อง
พอเข้าห้องเวลาเขาออกเขาก็เดินฝั่งนู้นแล้วเขาก็ไป
เขาเดินก้มหน้าไม่ชอบสบตากับคนเลย

จุดแรกที่ผมอ่านไปคือพหลโยธินหกสิบเก้าใช่ไหม ค่ะ
เมื่อสักครู่นี้ที่พี่อ่านไปคือพหลใช่

จุดสามก็อยู่ใกล้กันนะครับพระหลโยธินซอยหกสิบห้า

พร้อมด้วยพิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบห้องพัก
หนโยธินซอยหกสิบห้าในการหาพยานหลักฐานต่าง

โอ้โหจิตใจโหดเยี่ยมอมหิตนะฮะ

แต่ว่าจากลักษณะพฤติกรรมเนี่ย

คือเขาก็ค่อนข้างดุขึงขัง

อยู่ชั้นเดียวกันแต่ว่าไม่เคยคุยกันครับเคยเจอแต่เมียของ
แล้วก็ไม่เคยเจอลูกของเขาเลยครับ

แล้วก็จะกลับมานอนพักสายครับ
พอบ่ายปุ๊บก็ออกไปอีกรอบนึง

ขายอยู่แถวไหนไม่ค่อยได้คุยกันนะครับ

แทนการเอาเงินสดไปจ่ายที่ออฟฟิศ

เดี๋ยวไปฟังเสียงทางแม่บ้านอพาร์ทเมนต์หน่อยฮะ
เห็นนะเขาเคยพูดเรื่องลูกเรื่องอะไรไหมไม่เคยคุยกัน

น่าจะเป็นไปได้นะเพราะว่าดูท่าทางที่กับ

หมายความว่าไงเขาเคยพูดคำพูดอะไรที่มันดูแบบ
ก็เนี่ยก็ที่ไปถามเขาเรื่องค่าห้องเขาบอกไม่โอน
ไม่โอนทำไมไม่พูดดีดีอะ

เข้าพักครับอยู่ตั้งแต่วันที่เก้าพฤษภาคมปีนี้แหละนะฮะ ค่ะ
ออกไปวันที่สิบกรกฎาคมนับเอาแล้วเนี่ยสักประมาณสองเดือนเท่านั้นเอง
แล้วก็ตลอดเวลาที่เขาอาศัยสังเกตเห็นความผิดปกติครับ
ทั้งคู่ดูลุกลี้ลุกลนนะฮะไม่เป็นปกติเหมือนคนอื่น
พยายามใส่หน้ากากปิดบังใบหน้าใส่เสื้อแขนยาว
แล้วก็มีฮูตคุมหัวตลอดเวลาเหมือนพยายามจะเลี่ยง

วันสุดท้ายที่พวกเขาออกจากห้องเช่า
พวกเขาบอกว่านางสาวจุ๋มก็คือภรรยาได้งานใหม่
แล้วก็จะกลับไปอยู่ต่างจังหวัดจ่ายเงินค่าเช่าเรียบร้อยนะครับ

คนดูแลอพาร์ทเมนต์ยืนยันว่าตั้งแต่วันแรกที่
พวกเขามาติดต่อขอเช่าห้อง
มากันแค่สองคนไม่ได้มีลูกมาด้วย
หลังจากทราบข่าวยอมรับว่าตกใจ
ตำรวจมาบอกว่าผู้ต้องหาเคยมาพักอาศัยที่นี่
รับว่าทั้งคู่มีท่าทีแปลกครับ
ดูจากภายนอกก็ไม่คิดว่าจะก่อเหตุฆ่าลูกได้แบบนี้

ช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ จุดนี้เนี่ยก็คือห้องเช่าที่ซอยพหลโยธิน เจ็ดสิบเอ็ด นะคะ ซึ่ง ทีมข่าวเนี่ยวันนี้ขณะที่เจ้าหน้าที่เขาไปตรวจค้นเนี่ยทีมข่าวก็ไปหาข้อมูลเพิ่มก็ไปคุยกับคุณป้าท่านหนึ่งเป็นผู้ดูแลอาคารเล่าให้ฟังบอกว่าในเอ็มเนี่ยเคยเช่าพักอยู่ที่นี่นะคะอยู่ตอนปีห้าเจ็ดแล้วอยู่ประมาณปีหนึ่ง
นี่แหละภรรยากับในเอ็มแล้วก็ลูกก็จำไม่ค่อยได้เหมือนกันแต่ว่าก็ไม่เคยมีการร้องเรียนจากผู้เช่าคนอื่นนะคะว่ามีเสียงเออะโวยวายจากการทะเลาะกันเด็กร้องเขาก็บอกไม่เคยมีการร้องเรียนเรื่องว่าเด็กร้องเสียงดังก็ไม่มีนะคะแต่คนดูแลหอพักเนี่ยคุณป้าลำไยท่านเนี่ยก็บอกว่าพอได้ยินข่าวก็ตกใจนะคะได้ยินข่า
อยู่ที่นี่แล้วผู้ดูแลหอพักก็เคยเล่นกับลูกคนนี้เขาเองเขาบอกเขาจำไม่ได้ว่าเคยเล่นกับลูกของนายเอ็มตอนไหนนะคะห้องที่นายเอ็มพักเนี่ยคือห้องสี่
คุณป้าบอกว่าพอเขาย้ายออกไปแล้วก็มีคนมาเช่าต่ออีกประมาณสามคน
แต่ตอนนี้ห้องนี้แปลเป็นสภาพเป็นห้องเก็บของแหละ
เพราะว่าไม่มีคนเช่ามากว่าสามปีแล้วค่ะ
คนนี้เขาบอกว่าเขามาอยู่ปีห้าเจ็ดเนอะ
เขาบอกว่าเขามีลูกคนที่อายุสิบสองขวบน่ะ
เขาบอกว่าป้าเคยเล่นแต่ป้ายังจำไม่ได้เลย

ป้าเอาเตียงที่หักพังไปโยนทิ้งไว้ตรงนั้นเลย
แต่แต่หลังจากที่เขาบอกเขาอยู่นะมีคนอยู่มา สามคน
นี่แหละค่ะนี่สี่จุดเราจะสังเกตว่าอยู่โซนพหลโยธินทั้งนั้นเลย
แล้วปรากฏว่าโอ้โหคือใกล้กันหมดเลยนะฮะทั้งฝั่งเนี่ยซอยฝั่งเลขคู่เลขขี้เนี่ยนะฮะ

ใช่ถ้าดูจากที่ตำรวจเข้าไปค้นเนี่ยจุดที่อยู่นานที่สุดเนี่ยก็คือจุดที่สองนะ
ตั้งแต่ปีห้าเก้าถึงปีหกหนึ่งหลายปีประมาณสี่ปีได้
ครับนะครับก็คุณผู้ชมอันนี้คือแค่นำเสนอในส่วนของการไปตรวจค้นนะจุดต่างนะครับ
เดี๋ยวมีคืบหน้าอีกที่เราเกิดเอาไว้ใช่ไหม
อาการทางจิตเวทตกลงมีไหมหมอว่ายังไงนะครับมีรายละเอียดเยอะเลย
พอไปตรวจดูแล้วเนี่ยอ้างว่าป่วยป่วยจริงหรือเปล่า
ที่ลงมือทำนะฮะรวมทั้งเรื่องของการฝากขังด้วยเดี๋ยวรอติดตามแต่ว่า